มาต่อกันที่พิธีบวงสวงองค์ท้าเวสสุวรรณกันบ้างดีกว่าจ้ะ
ของนักร้องสายมูตัวแม่พี่ฮายอาภพรของเราคุณผู้ชม

แม่ฮายเนี่ยเขาไปร่วมพิธีบวงสวงองค์ทาเวสวรรณ

วัดนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าคุณแม่ฮายของเราเนี่ย
ได้ร่วมทำบุญธรรมนุบำรุงสถานที่อยู่เป็นประจำเลย
เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะว่าเดิมที
วัดแห่งนี้เขาไม่มีโบสถ์นะคุณผู้ชมนะ
แม่ฮายก็เลยได้ร่วมบริจาคเงิน
รวมทั้งเป็นสะพานบุญด้วย
สร้างเสร็จไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ

แต่ตอนนี้สร้างแล้วด้วยความภาคภูมิใจของแม่ฮายของเราค่ะ

แม่ฮายเนี่ยยังได้ตั้งใจนำ
องค์ทาเวสวันสององค์

เพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้ขอพร
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวของแม่ฮายเองให้ความเคารพนับถืออย่างมาก
เพราะทุกครั้งที่ขอพรก็มักจะสมหวังเสมออย่างเช่น
โดยแม่ฮายเนี่ยได้ถือเลิกงามยามดีทำพิธีบวงสวงองค์ท้าเวสสุวรรณเอาเลิกเอาชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ใช่แล้วจ้ะรอดูเลขปลายประทัด
ซึ่งเลขปลายประทัดครั้งนี้ก็คือ อุ้ย อุ้ยทำไมมัน

ไม่ใช่ ไม่ ห้าศูนย์แปด
ใช่ ห้าศูนย์สี่
ส่วนแถวล่างก็คือเจ็ดแปด
ถูกต้องค่ะเห็นไหม
ต้องบอกว่าแม่ฮายของเราเนี่ยนะเป็นคนที่หมั่นทำบุญ
แล้วตัวเลขที่เอามาฝากเราทุกครั้งก็มักจะเป็นตัวเลขมงคลทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะ

เจ็ด แปด จดเอาไว้จดเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วค่อยไปที่แผงลอตเตอรี่เดี๋ยวจะลืม